สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษราวันนี้ขอเป็นตัวแทนในการกล่าวคำว่าสวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ
คนสวยก็อย่างนี้แหละค่ะเป็นหน้าเป็นตาของประเทศเขาก็เลยคัดเลือกมาอุ้ย

แต่ว่าช่วงนี้อากาศทำไมไม่ค่อยเย็นเลย
อากาศไม่เป็นหน้าเป็นตาให้กับประเทศเลย

ดูเรื่องของอุณหภูมิก่อนเลยละกัน

ภาคเหนือภาคอีสานยังเย็น

กรุงเทพมหานครและปริมณฑลไม่ได้เย็นฉ่ำใจเหมือนช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมา
แล้วแถมตอนบ่ายโอ้โหร้อนตับแตกเลย อุณหภูมิน่าจะสูงมากกว่า สามสิบห้า องศาได้เลยนะคะ
แล้วช่วงนี้ยิ่งมีความชื้นเข้ามาอีกอุ้ยร้อนอบอ้าวกันไปใหญ่เลย
และความชื้นที่เข้ามาในประเทศไทยทำให้มีฝนด้วย
ลากยาวไปจนถึงภาคอีสานแถวแถวจังหวัดบุรีรำนู้นนะคะเช้านี้มีฝนลง
มานะและหลังจากนั้นค่ะช่วงบ่ายฝนขยับมาฝั่งตะวันตกเล็กน้อยเข้าสู่พื้นที่ภาคตะวันออกแบบเต็มๆวันนี้ภาคตะวันออกไม่ค่อยน่าเที่ยวเท่าไหร่เลยนะคะจะมีฝนตกหนักรวมถึงภาคใต้ฝนตกเหมือน
เดิมเอาระวังเรื่องของน้ำป่าไหลหลากดินโครนถล่มและน้ำท่วมด้วยนะ
ส่วนปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนช่วงนี้ลมตะวันออกตัวเดิมเลย
ช่วงนี้ได้ใจมากมากเลยนะคะเพราะว่าพี่ใหญ่อย่างลมหนาวที่เป็นลมประจำถิ่น
ถดถอยลงไปอ่อนกำลังลงไปแหมตีปีกพับพับพับพับเข้ามาแบบนี้เลย
เอาความชื้นเข้ามาในพื้นที่ประเทศไทยฝนตกหน่อยนะคะ
ส่วนเรื่องของคลื่นไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่
ถ้าดูจากตรงนี้นะคะทั้งอันดามันและอ่าวไทย
คลื่นสูงไม่เกินหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรโดยเฉพาะริมฝั่งไม่ถึงหนึ่งเมตรเลย
เอาหน้าไปเที่ยวนอกจากทะเลน่าเที่ยวแล้วช่วงนี้
ยอดดอยยอดภูน่าเที่ยวเหมือนเดิมค่ะก็พาคุณผู้ชมไปดูทะเลหมอกตลอดแหละช่วงนี้นะคะ
เพราะว่ามีหลายที่เหลือเกินภูหินร่องกล้า
ช่วงนี้คนเขาบอกว่าถนนทางขึ้นเนี่ยดีมากขับรถไปฉิวฉิวฉิวรวดเร็ว
ไปกางเต็นท์ค่ะ เช้าเช้านี่ฟินกันมาก เพราะว่าที่ภูหินร่องกล้ามีต้นสนด้วย
บรรยากาศเขาจะแปลกไปจากพื้นที่อื่นๆนะคะรวมถึงอุณหภูมิก็ไม่หนาวจัดจนเกินไปค่ะ
องศาเซลเซียส ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่
มค่ะมีดอกแอลลี่สีม่วง ดอกซิโลเซียสีแดงเข้ม ดอกเกลาเดียหรือว่าดอกเดือนฉาย
สีจัดจ้านค่ะตัดสวยงามกันไปหมดเลยใครที่ไปเที่ยวถ่ายรูปและส่งมาให้ทีมงานของเราหน่อยนะคะโอ้โห
ดอกไม้ฝรั่งสวยมากค่ะ